ไปดูฟอร์มของฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนี้ครับฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ต้องบอกว่า
โอ้ช่วงนี้งับเก่งจริงนะครับแล้วก็งับดุด้วยนะครับ
บุกไปถล่มใส่เมืองทองยูไนเต็ดห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นฟอร์มอันยอดเยี่ยมนะครับก็ทำให้พวกเขานั้นขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนนะครับ
ก่อนที่วันนี้จะมีเกมคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับก็เป็นการลุ้นแย่งจ่าฝูงกันนะครับ
สอง สองทีมที่ฟอร์มดีที่สุดนะครับแบงคอกยูไนเต็ดนั้นจะเปิดบ้าน
รับการเยือนของราชบุรีนะครับที่น่าสนใจก็คือทั้งสองทีมเนี่ย
ยังไม่แพ้ใครเลยด้วย เราต้องบอกว่าใครชนะก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูง ใช่ครับผม
ใช่ครับก็ลุ้นกันนะครับว่าจ่าฝูงจะเปลี่ยนมือหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราย้อนไปดูฟอร์มของทางด้านชลบุรี เอฟ ซี เมื่อวานนี้นะครับ
ก็บุกไปเยือนทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับ ครับผมไทยลีกนัดที่หกนะครับ
เมื่อวานเองเมืองทองเปิดบ้านพบชลบุรีครับ ชลบุรีขึ้นนำก่อนนะครับ
ตรงนี้เป็นอัมบรูออตตาร่าครับหม่งเข้าไปครับนาทีสามสิบสองนะครับ
จากนั้นเป็นนาทีสายเจ็ดนะครับชารงมายิงเป็น สองศูนย์ ให้ชลบุรีครับ
เมืองทองไล่เป็นหนึ่งต่อสองครับจากปรเมศอาจวิไลนะครับนาทีสี่สิบเจ็ด
มาต่อชลบุรีแล้วครับเป็นโอนโกตรงนี้นะครับ
ของลูคาโซชานะครับชลบุรีนำสามหนึ่งแล้วก็เป็นอามาดู
ยกเข้าในแล้วปั่นลูกนี้เป็น สี่ต่อหนึ่งนะครับ นาทีเจ็ดสิบสี่นะครับ
แล้วปิดไทยไดโลครับยิงจุดโทษเข้าไปนาที เก้าสิบบวกหนึ่งครับ
จบเกมชลบุรีก็บุกถล่มเมืองทอง ห้าหนึ่ง นะครับ มีเพิ่มเป็น สิบห้า คะแนน
รั้งจากฝูงชั่วคราวนะครับส่วนเมืองทองเองมีหกคะแนนเท่าเดิมนะครับ
รั้งอันดับสิบของตารางครับ ไปดูอีกคู่ที่น่าสนใจนะครับ
บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนั้น บุกไปเยือนโปลิศเทโรนะครับ เกมนี้ไปเตะที่ ราชบุรีนะครับ เพื่อท่านผู้ชมติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทย ลีกนะครับ
สนามบุญญจินดารังเหย้าของเทโรเนี่ยไม่พร้อม ก็นาทีสิบเอ็ดนะครับ
บุรีรัมย์นำก่อนหนึ่งศูนย์นะครับ ลูกยิงของทางลอซาด้าดูบูย่านะครับ ชัยเปิดเข้ามา
ลงเล่นเกมแรกให้กับบุรีรัมย์ด้วยนาทีสิบสี่นะครับดุมบูย่าคนเดิมครับ
ยิงลูกที่สองของตัวเองนัดนี้ครับ จิ้มเปลี่ยนทางเข้าไปครับ สองศูนย์
นาทีสิบสี่แต่ว่านาทีสามสิบเก้าครับเทโลไล่มาหนึ่งต่อสองนะครับ
ซ้ำดาบนี้เข้าไปครับจากมาร์คบาโบ นาทีสี่สิบสองครับ
บุรีรัมย์หนีเป็นสามต่อหนึ่ง ไหลเข้ามาแล้วก็เป็นทางโกลันคาวซิชนะครับ
ช่วยให้บุรีรัมย์เล่นง่ายขึ้นนะครับจังหวะนี้ แล้วก็ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกครับ
นำห่าง สี่หนึ่ง เลยจากคาชิตคนเดิมนะครับ
ครึ่งหลังเองก็ไม่มีประตูเพิ่มนะครับจบเกมบุรีรัมย์นั้นบุกมาถล่ม
เป็นในหนึ่งใน ทีมนะครับ ที่ยังไม่แพ้ ใคร แต่ หกนัดยิง ตรงเส้นกรอบเขต โทษครับ สิบแปด
มีแต้มเดียวอยู่รองบ๊วยส่วนผลอีกคู่นะครับ
วันนี้เองก็ยังมีเกมบิ๊กแมตช์นะครับไทยลีกก็มีแบงคอกครับ
จะเปิดบ้านพบกับราชบุรีเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ทั้งคู่ยังไม่แพ้ใครนะครับใครชนะเกมนี้ก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงทันที
เกมนี้ก็ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนนะครับ
แล้วก็จะได้ปกเกล้าอนันต์ที่กลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง
ลงเป็นตัวจริงนะครับแทนที่ทางชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์
แกนหลักรายอื่นอยู่ครบครับ เอลตันกอนคาเวสคุมเกมรับ
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์วันเดอร์หลุยแล้วก็เฮเบตตี้
พร้อมลงยิงทีมเก่านะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ
ของทางด้านซาบี้โมโรกุนซือราชบุรี เอฟซี
นัดล่าสุดในเปิดบ้านเสมอกับโปลิศเทโรหนึ่งต่อหนึ่ง
เกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานนะครับแบ็คขวาทีมชาติเมียนมาอย่าง
ไฮพโยวินที่โดนใบแดงไล่ออกจากเกมล่าสุดนะครับ
ที่เด็ดก็ยังมีจักรพันธ์แก้วพรมแดเล่แล้วก็อวินฟอร์เตสแล้วก็มีทางโรมาริ
เป็นกองหน้าทีเด็ดในสำรองนะครับผลงานพบกันของทั้งสองทีม

แพ้แบงคอกไปก่อนหนึ่งต่อสองนะครับส่วนเลขสอง
แบงคอกเสมอกับราชบุรีศูนย์ต่อศูนย์นะครับโดยที่
แบงคอกยูเนเต็ดนั้นไม่เคยแพ้ให้กับราชบุรี เอฟ ซี
ที่บ้านของตัวเองเลยนะครับนับตั้งแต่ปีสองพันสิบสาม
เป็นเวลาถึงเก้าเกือบสิบปีแล้วด้วยนะครับ ครับผม
ส่วนไทยลีกวันนี้ก็มีแข่งขันกันต่อเนื่องนะครับ
ประจวบพบกับ บี จี ปทุมครับ สิบแปดนาฬิกาลำปาง
เปิดบ้านพบสุโขทัยแล้วก็คู่ดึกหน่อยเลยครับ
สิบเก้านาฬิกาหนองบัวพบการท่าเรือครับ